คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาจุดที่ฝนมีการกระจายตัวหลัก
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แต่ว่าอีสานบางจุดบางพื้นที่ยังคงแห้งแรงอยู่

หลายจุดที่ต้องเจอกับความแห้งแรงถึงเวลาที่จะต้องสำรองน้ำ
เพราะว่าหลังจากนี้จะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เข้ามาปกกลุ่ม
แล้วก็เข้ามาปกกลุ่มยาวนานต่อเนื่อง
ก็จะทำให้สามารถที่จะกักเก็บน้ำได้เยอะเลยทีเดียว
ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากพายุที่มีการก่อตัว
แถวบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีถี่ขึ้น
การก่อตัวของพายุแถวนี้ก็จะนำเอาฝนเข้ามาสู่เมืองไทยของเราด้วย
ก่อนหน้านี้มีพายุหนึ่งลูกนะครับเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศจีน

หลังจากนี้ก็จะมีประมาณ สองสาม ลูก
ที่จะค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่แถวเวียดนามแถวลาวตรงนี้
ก็จะทำให้เอาฝนมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วย

ก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแล้วก็เฉียดบริเวณอ่าวตังเกีย

แล้วก็มีการหมุนวนขึ้นไปสู่บริเวณดังกล่าว
ซึ่งถือว่าเป็นพายุที่กำลังแรงเลยทีเดียว

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ในช่วงนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์

จุดที่มีปริมาณฝนสะสมค่อนข้างเยอะ
สังเกตว่าภาคเหนือครับยังคงเยอะต่อเนื่อง

นี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน

ฝนนั้นมีการเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุม

คุณผู้ชมดูในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์

เริ่มตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน

นี่คือฝนที่จะสามารถทำให้หลายพื้นที่

ยังไงก็ติดตามการประกาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ